คุณผู้ชมหน้าหนาวแล้วรู้ตัว

เออหน้าหนาวแล้วมันมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้ได้ทำไง

เพราะฉะนั้นก็ ต้องไปหาซื้อว่าวกันสิครับ อ๋อ
ที่นี่เขาบอกว่าขายดีมาก
รับลมหนาวแบบคลาสสิก
ก็ต้องไปเล่นว่าวนะครับ

แถวริมถนนสายพิมายตลาดแคร์ตำบล

จังหวัดนครราชศรีมาโคราชไง
พ่อค้าแม่ค้านำว่าวหลากหลายรูปแบบมาขายกันนะครับ

นกอินซีเนี่ยเขาบอกว่าขายดีมาก
น้องใบตองเออได้รับความนิยมจากลูกค้านะครับ
ไปถามพ่อค้าคนหนึ่งก็คือลุงเด่นน้ำนิน
แกบอกว่าว่าวที่นำมาขายเนี่ยมีราคาตั้งแต่ตัวละเจ็ดสิบบาท
ไปจนถึงสามร้อยบาทแล้วแต่ขนาดแล้วแต่สีสันความยากในการทำนะครับ
แล้ววันหนึ่งขายได้เยอะไหมกำลีกำไรเท่าไหร่
เขาบอกว่าขายได้เนี่ยเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
ก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีและอย่างที่บอก
ไอ้ที่ขายดีมากก็คือว่าวรูปนกอินซีครับ
เด็กต้องการชื่นชอบมาก
ผมว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สร้างรายได้อย่างดีนะ
ใครที่มีความสามารถในการที่จะทำวงทำว่าวนะครับ
ขึ้นโครงทำว่าวได้ก็ลองไปขายกันดู
แต่เลือกจุดสถานที่ขายให้ดีแล้วกันเนาะ
ก็ส่วนใหญ่เห็นเขาขายริมถนนนะคะ
เพราะว่าเป็นบริเวณที่รถสัญจรผ่าน
แต่มันก็มีจุดผ่อนปนอยู่ไงมันไม่ได้ขายในทุกที่

ตอนเด็กเคยเล่นว่าวงูที่หางยาว
พื้นไง เลื้อยไปเป็นงูดิน เหรอ เป็นงูดิน กลายเป็นงูดิน